นี้ตามคุณพิธานะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกลขึ้นเหนือกับภารกิจเดินสาย
ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะคะจังหวัดแรกก็คือลำปางนะคะ
ไปสการะพระธาตุลำปางหลวงที่อำเภอกเกาะคา
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ชาวลำปางแต่งตัวด้วยชุดสีส้ม

นี่นะคะ ก็ เป็นบรรยากาศนะคะของการไปเยือนจังหวัดลำปาง
คือก็บอกว่าก็อย่างที่เราเห็นแล้วค่ะประชาชนไปรอต้อนรับ
แล้วก็แต่งตัวด้วยชุดสีส้มนะคะ ทันทีที่คุณพิธามาถึง
ก็โบกไม้โบกมือทักทายประชาชนนะคะแล้วก็ค่อยเดินฝ่ามวลชน
ไป ที่บันไดนะคะแล้วก็เดินขึ้นไปสักการะพระธาตุนะคะ
มีเสียงตะโกนบอกนายกสู้นายกสู้เป็นระยะค่ะ
แล้วก็มีการเอาเสื้อพื้นเมืองสีส้มนี่วันนี้จะเห็นนี่ค่ะ
เป็นเสื้อพื้นเมืองนะคะของลำปางแล้วติดโลโก้
ทำเป็นสีส้มด้วยนะคะติดโลโก้พักก้าวไกลมาสวมให้
คล้องพวงมาลัยดาวเรืองด้วยค่ะ นี่ค่ะอันนี้คือที่ลำปาง ครับ
ที่แรกที่ไปเยือนนะคะจากนั้นเนี่ยค่ะก็พร้อมด้วยว่าที่
ลำปางหลวงแล้วก็เข้าไปกราบสักการะพระประธาน
มีผู้เท่าผู้แก่นำฝ้ายผูกแขนมาผูกข้อไม้ข้อมืออวยพรให้
นะคะ หลังจากนั้นเป็นการออกมาพูดขอบคุณ
ประชาชนชาวลำปางที่รอกันอยู่ด้านหน้าค่ะ แล้ววันนี้พูดเป็นภาษาเหนือนะคะ
โดยบอกว่าคิดถึงสวัสดีเจ้าลำปางคิดถึงขนาดนะคะ
เป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุลำปางหลวงทำให้พรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งที่ลำปาง
ได้สามเขตจากสี่เขตคุณพิธาเนี่ยบอกว่าขอให้ประชาชนอย่าเบื่อการเมือง
ถ้าเบื่อการเมืองพวกเขาจะชนะเราทันทีและสิ่งที่เราทำมาจะสูญเปล่าค่ะ
สำหรับใครที่รู้สึกกังวลใจ ใครที่รู้สึกเบื่อกับการเมือง
เมื่อไหร่พิธาจะได้เป็นนายกสักทีหนึ่ง
ว่าถ้าเราเบื่อการเมืองเมื่อไหร่
พวกเขาชนะทันที
นี่คือกุศโลบายของคนที่มีอำนาจ ที่จะทำให้การเมืองสกปรกที่สุด
ทำให้การเมืองซ้ำซากที่สุดทำให้การเมืองน่าเบื่อที่สุด
พี่น้องจะยอมเขาเหรอครับ พี่น้อง
จะยอมเขาเหรอครับ พี่น้องจะยอมเขาเหรอครับ พี่น้องจะยอมเขาเหรอครับ
จากนั้นนะคะคุณพิธาก็ไปต่อค่ะไปปราศัยขอบคุณประชาชนที่สวนสาธารณะ
ห้าแยกหอนาฬิกาเทศบาลนครลำปางนะคะนี่แล้วไปลำปางก็ต้องนั่งรถม้า
ครับ นั่งวนรอบหอนาฬิกาหนึ่งรอบ ผู้คนก็ไปทักทายนะคะ
ผู้สื่อข่าวบอกก็จะเป็นบรรดานักเรียนนักศึกษา
คนวัยทำงานออกมาต้อนรับมาขอถ่ายรูปกันนะคะ
เนี่ยค่ะแล้วก็คุณพิธาก็ขึ้นปราศัยบนรถแห่นะคะ
โดยตอนหนึ่งเนี่ยบอกว่าเมื่อเลือกเรามาแล้วขอรับประกันว่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ผมจะไม่มีวันปล่อยให้มันหลุดมือพวกเราไปเด็ดขาด
สำหรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของลำปางที่ยังไม่เชื่อใจพวกเรา
ขอโอกาสให้นายกคนนี้รับใช้คนลำปางทุกคน
รู้ว่าทุกคนเบื่อและเครียดเมื่อไหร่จะจัดตั้งรัฐบาลได้สักที
เมื่อไหร่จะได้ส่งผมเข้าธรรมเนียบสักที
ยืนยันคำเดิมเราต้องอยู่ด้วยความหวังไม่ใช่ความกลัว
เนี่ยค่ะก็เป็นการปราศัยกับชาวลำปางอีกจุดหนึ่งนะคะ
ตอนเย็นคุณวิทาจะไปลำพูนค่ะไปสักการะพระธาตุธริพุนชัย
และปราศัยขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เชิงสะพานท่าขามอำเภอเมืองลำพูนนะคะ
ส่วนพรุ่งนี้นะคะก็จะไปเชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการขึ้นรถแห่ขอบคุณประชาชนไล่ตั้งแต่ประตูท่าแพ
ไปที่เวทีปราศัยที่อำเภอสันทรายค่ะ
เดินสาย ทางภาคเหนือนะคะขอบคุณพี่น้องประชาชนค่ะ